สำหรับคนที่มาประจำการอยู่ที่ประเทศไทยเป็นระยะเวลานาน
หรือว่าเคยเดินทางมาประเทศไทยเขาจะเข้าใจในตรงนี้เป็นอย่างดี
ถึงความรักที่ประสบกรณิกรชาวไทยมีให้ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชว่ามีมากน้อยแค่ไหน

แล้วก็ ชาวต่างชาติเนี่ยก็มีความผูกพันกับพระเจ้าอยู่หัวใน หลายๆมิตินะครับในหลายๆเมือง
อย่างเช่นผมเคยเดินทางไปที่เมืองเคมบริดจ์ที่รัฐแมสซาชูเซตส์
อันนี้เป็นการตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพราะท่านทรงเสด็จพระราชสมภพที่นั่นนะครับเราก็ได้ไปตามรอยว่าเป็นอย่างไร
ซึ่งถึงแม้ว่าผมไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เข้าเฝ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สักครั้งหนึ่ง
แต่ว่าการที่ได้ทำผลงานหรือว่ารายงานชิ้นนี้ออกมา
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิตการเป็นสื่อมวลชน
เนื้อหาที่ทำออกมาทำให้เราได้รู้สึกว่าได้เข้าใจได้เข้าใกล้พระองค์ท่านมากขึ้น
เดี๋ยวเราจะติดตามไปไต่ตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในสถานที่เสด็จพระราชสมภพที่เมืองเคมบริดจ์มลรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกากันครับ
ที่นี่คือเมืองเคมบริดจ์ในรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา
เป็นเมืองแห่งการศึกษา และก็เป็นสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง
แต่ว่าสำหรับคนไทยแล้วที่นี่คือสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
เพราะเป็นสถานที่ที่เสด็จพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์แรกและพระองค์เดียว
เสด็จพระราชสมภพในสหรัฐอเมริกาครับ
ที่หัวมุมถนนเอเลียตและถนนเบนเน็ตในเมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์แห่งนี้
คือที่ตั้งของจัตุรัสภูมิพล
แต่เดิมจตุรัสภูมิพลตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม
กับที่ตั้งปัจจุบัน แต่เนื่องจากตั้งได้ไม่นาน
แผ่นป้ายได้หลุดหาย และเพื่อความเหมาะสม
ทางมูลนิธิสถานที่พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมกับความร่วมมือกับทางเมืองเคมบริดจ์
ได้จัดสร้างแท่นจารึกการพระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
คุณชนธนีแก้วโรธประธานมูลนิธิบอกว่า
มีอุปสรรคอย่างมากในช่วงแรกตั้ง
และต้องเจรจากับนายกเทศมนตรีของเมืองมาหลายสมัย
ปัจจุบันจัตุรัสแห่งนี้ได้ทำให้คนอเมริกันรู้จักเมืองไทยมากยิ่งขึ้น
คนอเมริกัน รู้จักพระเจ้าอยู่หัวมากขึ้น
คนอเมริกันรู้จักเมืองไทยมากขึ้น
หลังจากที่เราตั้ง อนุสรณ์สถานนี้แล้ว
เพราะว่าเราเราเลือกทางเมืองทางทาง city work กับเรา
ว่าจุดไหนที่จะเป็นจุดที่ High Traffic ที่คนผ่านไปผ่านมา
ที่จะเห็นเราตอนที่หลังจากเราตั้ง monument แล้ว
เราก็มาแอบดูว่าเออคนผ่านมามีสักกี่คนที่จะหยุดมองนะคะ
เป็นที่ cross walk มานี้แล้วเขาก็จะหยุดมอง
ได้รับโทรศัพท์จากคนอเมริกัน มากพอสมควรนะคะ
หลายคนก็รู้จักเมืองไทยรู้จักพระเจ้าอยู่หัว
หลายคนโทรมาขอบคุณมากที่ทำสิ่งเหล่านี้
เขาเห็นแล้วเขาน้ำตาไหลเขาเห็นแล้วเขาตื้นตันใจอะไรในในในลักษณะนี้

ที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระบรมราชนก

เมื่อครั้งที่ทรงประทับและทรงศึกษา

ซึ่งติดอยู่ด้านหลังของอนุสรสถาน
ปัจจุบันมูลนิธิได้จัดทำแผ่นทองสำริด
ไปติดตามบ้านและสถานที่ที่สำคัญ สิบ แห่ง
ซึ่งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ได้ถูกย้ายทั้งหลังมาจากที่ตั้งเดิม
ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นร้านขายเสื้อผ้า
โดยบ้านหลังนี้ตอนที่อยู่ในที่ตั้งเดิม
เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระมหิตราธิเบศ
อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนก

อยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาวาด

บนถนนสตอรี่ เคมบริดจ์

ส่งย้ายเข้าไปประทับเมื่อปี สองพันสี่ร้อย
จนกระทั่งส่งเข้าศึกษาที่โรงเรียนสาธารณสุข
ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยมหาวิทยาลัยฮาวาด
ร่วมกับมหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที
ในช่วงเดียวกันนี้เองที่นางสาวสังวานตาลพัฒน์
หรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี

ให้มาทรงศึกษาวิชาพยาบาล
และอาคารเลขที่ สี่สิบสี่ บนถนนแลงดอน เคมบริดจ์แห่งนี้
คือสำนักงานผู้ดูแลนักเรียนทุนของไทย
สหรัฐอเมริกาในสมัยนั้น

ประทับอยู่ที่นี่เป็นเวลาสั้น
คุณเจมส์เชียร์หนึ่งในผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารแห่งนี้
ได้นำหนังสือแม่เล่าให้ฟังฉบับภาษาอังกฤษ

จุดที่สมเด็จพระบรมราชชนนี
ทรงยืนฉายพระรูปตรงมุมอาคารตึกด้วยความภาคภูมิใจ

ตั้งแต่มีแผ่นจารึกมาติดอยู่ที่หน้าอาคาร

อ่านคำอธิบายประวัติศาสตร์ที่สำคัญนี้

หลังจากที่ประทับอยู่ที่อาคารดูแลนักเรียนไทยได้ไม่นาน

ได้ส่งย้ายมาประทับที่บ้านเลขที่ สิบห้า

เพื่อส่งเตรียมเข้าศึกษาวิชาพยาบาล

ปัจจุบันบ้านหลังนี้เป็นของคุณหมอโจโซเล็ก
ที่ยังคงดูแลบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี
และยินดีที่จะเห็นคนมาหยุดอ่านป้ายจารึก
โดยคุณหมอโจบอกว่าภูมิใจที่บ้านหลังนี้

ทั้งต่อคนไทยและคนอเมริกัน

มาศึกษาที่เคมบริดจ์บอสตัน
ถือเป็นเรื่องพิเศษ ในสมัยนั้น Newspaper articles.
มีการรายงานเรื่องราวของสมเด็จพระบรมราชนก

เมื่อพระโอรสที่พระราชสมภพที่

และยิ่งได้รับความสนใจ
เมื่อพระโอรสที่พระราชสมภพที่นี่
ได้เสด็จขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์
แต่ว่าเรื่องสมมติของเวลาของเขา
และพลังค์เช่นคุณไปกับคนอยู่ที่นี่
ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกา
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันห้า
หนึ่งในสถานที่ที่ทรงเยือนในบอสตัน
ก็คือวิทยาลัยสาธารณสุข มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแห่งนี้
ที่นี่คือสถานที่ที่สมเด็จพระบรมราชชนก
ทรงศึกษาวิชาการสาธารณสุข
ซึ่งระหว่างศึกษาได้ส่งพระราชนิพนธ์รายงานเรื่องการสำรวจสุขอนามัยเมืองกลอสเตอร์
ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์สนพระราชหฤทัย
ที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน ยังมีการเก็บเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องไว้เป็นอย่างดี
มีหนังสือรายชื่อของนักศึกษาที่เข้าศึกษาในช่วงนั้น
โดยสมเด็จพระบรมราชนกทรงพระกรุณาโปรดให้ใช้ชื่อว่า นายมหิดลสงขลา
โดยไม่โปรดให้ใช้คำว่าเจ้าชายนำหน้า
โจเซฟ เรน อาจารย์ประจำคณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดบอกว่า
พระราชจริยวัตรที่เรียบง่ายทรงถ่อมตัว เป็นสิ่งที่มีการพูดถึงจนถึงทุกวันนี้
อาจารย์โจเซฟบอกว่าสมเด็จพระบรมราชชนก ทรงเป็นนักเรียนต่างชาติคนแรกๆที่มาเรียนที่นี่
และทางมหาวิทยาลัยก็ตื่นเต้นที่เห็นคนต่างชาติสนใจในเรื่องสาธารณสุข I only know.
การมาทรงศึกษาของสมเด็จพระบรมราชชนก นอกจากจะเป็นประโยชน์กับไทยแล้ว
ยังทรงเป็นผู้บุกเบิกที่ทำให้นักศึกษาต่างชาติ

แต่สิ่งหนึ่งที่สมเด็จพระบรมราชนกไม่มีวันทรงล่วงรู้ก็คือ
ในอนาคต พระโอรสของพระองค์จะเสด็จขึ้นครองราชย์
เป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์
และได้ยึดหลักแนวคิดการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย

ซึ่งแต่เดิมมีชื่อว่าโรงพยาบาลเคมบริดจ์
สถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถึงแม้ปัจจุบันหลายส่วนของอาคารจะมีการทุบปรับปรุงไปบ้าง
แต่ยังคงรักษาอาคารเก่าบางส่วนไว้
และอาคารด้านหน้าที่ติดกับถนนแห่งนี้เชื่อกันว่า
เป็นสถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยห้องชั้นสองเคยเป็นห้องในการทำคลอด
ที่นี่มีแผ่นป้ายจารึกอธิบายถึงความสำคัญของอาคารแห่งนี้
จากมูลนิธิสถานที่พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาติดอยู่ด้วย
เล่าถึงความภูมิใจกับการที่โรงพยาบาลแห่งนี้
เป็นสถานที่พระราชสมภพของกษัตริย์จากประเทศไทย
นอกจากแผ่นจารึก
ด้านนอกแล้ว ที่ผนังในบริเวณโถงทางเดิน
ได้มีการจัดแสดงประวัติของโรงพยาบาล
และแน่นอนว่าได้มีการระบุถึงความสำคัญของการเป็นสถานที่พระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ด้วย
อีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นพระจริยวัตรที่เรียบง่าย
ของสมเด็จพระบรมราชนก คือการเลือกสถานที่ประทับ
ถึงแม้จะมีพระโอรสและพระธิดาสามพระองค์
แต่ก็ทรงเลือกอาคารที่พักที่เรียบง่าย
และนี่ก็คือบ้านเลขที่ หกสิบสาม ถนนลองวูด เมืองบรุกไลน์
ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้เคยประทับในช่วงที่ยังทรงเป็นทารก
จากป้ายจารึกของมูลนิธิด้านหน้าแล้ว

ก็จะมีการจัดแสดงพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย

สมเด็จพระบรมราชชนกได้ส่งเช่าห้องบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารแห่งนี้
แต่ตอนนี้ได้ถูกแบ่งออกเป็นห้องชุดสองห้อง
ห้องแรกเป็นของไอดาเดวิสัน
ซึ่งตอนนี้เธอเพิ่งจะย้ายออกและเตรียมห้องให้คนอื่นมาเช่า
เนื่องจากต้องไปดูแลแม่ที่ชรา
ห้องที่มีกระจกด้านหลังถือเป็นหนึ่งในมุมที่ทรงโปรด
คุณไนด้าบอกว่าตอนที่มาอยู่ที่ห้องนี้ไม่รู้มาก่อนว่าเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์จากประเทศไทย
แต่ภายหลังก็มาทราบจากคุณชนธนีประธานมูลนิธิและเพื่อนบ้าน ซึ่งเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
เทเลอร์และทรูดี้ฮาวเวิร์ดสองสามีภรรยาที่ทำงานด้าน
การแพทย์ เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ในห้องชุดอีกห้องที่เหลือได้ไม่นาน
พื้นที่บริเวณที่ติดกับหน้าต่างด้านหน้า เป็นมุมหนึ่งที่ทรงโปรดของสมเด็จพระบรมราชนก
เทเลอร์และทรูดี้ไม่รู้มาก่อนเช่นกันว่า ห้องนี้เคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่เมื่อรู้ทั้งคู่ก็รู้สึกตื่นเต้น
คุณเทเลอร์เล่าว่าในแต่ละสัปดาห์จะมีคนมายืนดูแผ่นป้ายจารึกหน้าอาคาร
ตัวเขาเองและภรรยาได้มีการค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเทศไทยและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยหวังว่าจะสามารถให้ข้อมูลกับคนที่อาจจะมาถามเพิ่มเติมได้อย่างถูกต้อง
แต่ที่สำคัญทั้งสองภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญนี้
ห้องแต่ละห้องจะมีประตูเปิดไปยังบันไดที่จะขึ้นไปที่หลังคาของอาคารได้
ก็เชื่อว่าอาจจะถ่ายบนหลังคาอาคารแห่งนี้
โครงการติดป้ายจารึกตามโครงการตามรอยพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมราชชนกของมูลนิธิสถานที่พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว
ยังช่วยทำให้เกิดการอนุรักษ์อาคารเก่าที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหล่านี้
รวมถึงเป็นแหล่งข้อมูลของผู้สนใจประวัติศาสตร์ และยังช่วยส่งเสริมและสร้างความเข้าใจระหว่างคนไทยและคนอเมริกันมากยิ่งขึ้น ชัยรัตน์ ถมยา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองเคมบริดจ์